วันนี้ผมก็เชิญทางคุณริวจิตสัมผัสมา
คุณริวก็บอกว่ามันไม่ใช่

ตัวเลขที่อยู่บนรถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็มีการเอาคำนวณตัวเลขมาบวกกัน
มันก็จะเป็นตัวเลขอะไรเขาออกมาก็ไม่รู้นะ

ผมก็อัดต่อนะหลังจากที่ on air ไปแล้วก็อัดรายการต่อ

ก่อนใช่ไหมอ่าเขาจะมีตัวเลขติดให้แต่ละคนเนี่ย

เจ็ด แล้ว ยังติดอยู่อะ คือเป็นเลข อืม

ที่เขาเรากำลังพูดถึงกันอยู่ทั้งหมด

คุณริวแกก็พูดไปแล้วแกบอกแกสื่อได้ว่า

เป็นชื่อส่วนบุคคลคือต้องใช้วิจารณญาณการรับฟังรับชม
พ่อของ ผู้ชายคนนี้
เขาพูดถึงผู้ชายกับผู้หญิงชื่อว่า

แล้วตัวผู้หญิงตัวแม่คือชื่อดวง

แล้วเขาก็บอกว่าบอกแล้วว่ามีเสื้อตัวหนึ่งที่เขารักมาก
เขาเป็นเสื้อคอกลมสีขาวแล้วก็เหมือนกับมีตราอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้
เสร็จปรากฏว่า พี่สาวก็เลยเอารูปมาให้ดู
กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้น้องเบ้นเนี่ยใส่เสื้อสีขาวตัวนั้นแล้วก็มีตราสัญลักษณ์อยู่ตรงเนี้ย
หมายว่าคือตอนที่เป็นวิญญาณหรือว่าตอนที่มีชีวิตอยู่
ตอนที่มีชีวิตอยู่คือเขาใส่เสื้อตัวนั้นเขาบอกเขาเขารักเสื้อตัวนี้
เขาห่วงเสื้อตัวนี้แล้วก็บอกว่าเขาเห็นไม่ถึงว่าน้องคนนี้มีกีต้าอยู่ตัวหนึ่ง
แล้วสีมันเป็นแบบนี้แล้วก็เหมือนกับเขาอะรู้สึกเขาชอบกีต้าตัวนี้
ปรากฏว่าพี่ร้องไห้เลยบอกว่ากีต้าตัวนั้นคืออยู่บ้านเขาเอง
อ๋อเหรอ เออคือเขาเป็นคนซื้อกีต้ามาอะไรอย่างเงี้ย

อันนี้คือคุณริวเขาบอกมาแบบนั้นนี่เป็นคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
คือมาเล่าให้ฟังเฉยวันนี้คือสัมภาษณ์มาแบบนี้

เดี๋ยวอาจารย์ออสอาจารย์ออสก็ต้องไปพิสูจน์กันเอง

ฉนวนที่ไปอยู่ในเตาเผาหรือเปล่า

ผมว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันไม่ใช่กระดูก

มันไม่ได้มีรูปความพลุนของของตัวกระดูกอะใช่

ผมนั่งดูอยู่แล้วก็เทียบกับกระดูกของจริงของเขาอะ

เขาก็เขาก็จับกันผมก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้รู้เรื่องอาจารย์ออสบอกพรุ่งนี้รู้เรื่องเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นไม่ใช่กระดูกคือเรื่องนี้จบเลย

พ่อเขาจะเก็บไว้ พ่อเขาจะเก็บไว้อืมนั่นแหละ มันตรงพอดี